จะกี่ฝาก็ไม่สำคัญ แต่วันนี้คุณส่งหรือยัง
บาวแดงเขาแจกต่อถึงสิ้นปี โอกาสแบบนี้อย่าพลาด
ดื่มเบาแดงหรือคันโซคูณสองอย่าทิ้งฝารีบส่งมาลุ้นโชค
ส่งเยอะกว่าได้ลุ้นมากกว่าส่งฝาเลย
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
แม่เป็นกิจกรรมที่เรารอคอย

จากไหน จากจากไทยรัฐทีวี

เป็นผู้โชคดีเหรอคะ

อะงั้นโอนเลย เฮ้ยคุณเดี๋ยวก่อนตั้งสติให้ดี

เดี๋ยวนี้นี่แอบอ้างมาหลายมุกแล้วนะคะคุณ

เออและที่สำคัญมันไปกระทบกระเทือนความรู้สึกของผู้โชคดี
ที่ร่วมกิจกรรมบาวแดงกับเรานี่ไง

ก็ดูการจับรางวัลกับพวกเราด้วย
และวันนี้ก็ได้เวลาที่จะจับจริงแล้วนะคะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้มอเตอร์ไซคันที่หนึ่ง

คุณเสกสรรแสงผุยจากจังหวัดขอนแก่น
ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลครับ
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน
นี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้น
หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน
พับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน
ตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพัน
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าวเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที

ถูกต้องแล้วจับจริงแจกจริงแบบนี้ต้องเชื่อแล้วนะ
และที่สำคัญกติกาก็ไม่ยากและที่ถูกใจมากก็คือ
บาวแดงยังยืนราคาที่สิบบาทเท่าเดิมนะคะคุณ

ส่งมาก็ยิ่งมีสิทธิ์มากก็ส่งมาตามที่อยู่ที่ปรากฏนี้ได้เลย
รอให้คุณจับจองเป็นเจ้าของอยู่แล้ววันนี้
คืออย่างนี้นะเรื่องของมิจฉาชีพมันจะเป็นยังไงเป็นใครก็ไม่รู้
Miss you เป็นยังไงไม่รู้ แต่ I เนี่ยปวดหัวกับ you มากรู้ไหม
โอ๊ยปวดหัวทั้งคู่ค่ะยูทั้งสองค่ะ
เราไปดูตลอดข่าวกันต่อดีกว่าค่ะ